คือถ้าพูดถึงภูเก็ตเนี่ยภูเก็ตเนี่ยคนต่างถิ่นไปทำงานเยอะนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดให้กลับบ้านได้แบบนี้นะ
หลายคนบอกว่ากลับบ้านดีกว่ากลับบ้านฉันรักรออยู่นะคะ
แล้วบ้านก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะมาจากยาลามาตั้งรกราก
ทำมาหากินที่ภูเก็ตตอนนี้ตกงานพ่อ
ให้กลับบ้านแบบนี้กลับบ้านเลยค่ะ
แต่คุณคะห้าชีวิตกับหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์เขาไปกันยังไงอะ

หลายคนบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วนึกถึงเพลงนี้เลย
โอเย โอเยโอโอเย นั่นนั่นนั่น
พ่อแม่และลูกสามชีวิตคุณดูสิ
นั่งยังไงฮะกำลังดูอยู่เนอะ
อุ้ยลูกอยู่ข้างหน้า กับยาลาเป็นเตี้ยวเลยเลยนี่ ยาลาเป็น เด็กหนังตรงกลางคุณหนังไอ้ไอ้ตัวหน้ารับเร็วนะ ไอ้ตัว ไอ้ตัวหน้ารับเร็วนู้นอย่า หลับหมดทั้งคู่แล้ว รองเท้ามันจ้ำจริงเลย ได้ดูจังกับยาลาเป็นเตี้ยวเลยเลยนี่
ดูสิคุณมันต้องดิ้นรนเนอะ
มันต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ
ในเมื่ออยู่ภูเก็ตไม่รู้จะอยู่ทำอะไรแล้ว
เพราะว่ากลายเป็นคนตกงานไปแล้วก็ต้องกลับบ้าน

บ้านอย่างน้อยเนี่ยคือบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อห้าชีวิตกระเตงกันไปแบบนี้กับมอเตอร์ไซคันเดียว
ภาษาปากใต้เนี่ย ไอ้ย่าดูนั่นไอ้ตัวหน้ารับเลวนั่น ไอ้ ย่าเออ เออเออ เออ คนใต้นะคน ใต้ แล้ว เนี่ยค่ะลูกน้อยแบบนี้คุณโอ้ แล้วเป็นคลิปคน ถ่ายคือใครรู้ไหม ตำรวจสภ.ไหนฮะอ๋ อ อืมใช่ป่าตองจังหวัดภูเก็ต คือตำรวจเนี่ยก็อยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ครับค่ะ
กำลังเดินทางไปรับตัวผู้ต้องหาในคดีสำคัญที่ปัตตานี
ระหว่างทางที่ขับมาถึงจังหวัดกระบีพบเห็นครอบครัวนี้แหละค่ะ
ก็เลยเอาล่ะตัดสินใจจอดเลยจอดรถไปสอบถามได้ความว่า
ครอบครัวนี้เขาเป็นพี่น้องชาวไทยมุสลิมมาจากจังหวัดยาลา
แต่ว่าตกงานมาเดือนกว่าแล้วนะคะ
กำลังจะกลับบ้านที่บ้านเกิดคือยาลา
เนื่องจากว่าภูเก็ตเนี่ยเพิ่งคลายล็อกดาวน์ถูกไหม
เปิดด่านให้ออกจากต่างจังหวัดได้ทีนี้ด้วยความสงสาร
ตำรวจเนี่ยก็เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุด้วย
เอาล่ะทำยังไงดีตำรวจหนึ่งในนั้นแหละค่ะ
ที่เป็นคนถ่ายคลิปโทรหาผู้บังคับบัญชาเลย
ขออนุญาตพาครอบครัวเนี้ยไปส่งที่ยะลาได้ไหมปรากฏว่าผู้บังคับบัญชาน่ารักมากอนุญาตคุณแล้วเอารถตู้มารับห้าชีวิตพร้อมกับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพอีกหนึ่งคัน
จากตอนนั้นเข้าไประหว่างทางกระบี่แล้วนะ
จากกระบี่พาไปถึงนู่นค่ะยาลา

เกือบห้าร้อยกิโลแล้วต้องขี่มอเตอร์ไซค์คุณคิดดูสิ
ขนาดเราขับรถยนต์เนี่ยโอ้โหยังไกลเลยอะ
ไกลเลยอะ ขอบคุณตำรวจด้วยนะ
คือมีโอกาสได้คุยกับคนที่เขากลับบ้านช่วงนี้เนอะ
เขาบอกว่าก็ในเมื่อพรกรฉุกเฉินมันต่ออีกหนึ่งเดือน
ขอกลับไปตายที่บ้านดีกว่า